ฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเก้า เลกที่สอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม เปิดสนามพบแบงคอก บี ที เอส เอฟ ซี สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวี